ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้วันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้ว

มันยังไม่จบเลยถึงแม้พรุ่งนี้หวยจะออก
หวยอลละเวง ผมจะพูดในเรื่องนี้ให้ฟัง
ท่านผู้ชมครับที่ซื้อหวยที่ชอบเล่นหวย
บนดินใต้ดินไม่ทราบแต่เรื่องนี้ท่านต้องฟัง
เรื่องหวยจากผมเอาล่ะเพราะว่าท่านผู้บัญชาการภูทรภาคเจ็ด
เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสังคมให้ความสนใจ
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาใครนะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล หมวดจรูน
หมวดจรูนคือคนที่เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นเงินว่า
รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านก่อนที่ครูปรีชาจะบอกว่า
ไม่จริงนั่นเป็นลอตเตอรี่ของเขาแล้วก็เลยเกิดเป็นเรื่อง
นะครับก็คือขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้มาก
เพราะเป็นคดีที่สนใจแต่ยังไม่ปรากฏร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันทงว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
ดังนั้นพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ตอนนี้เรียกประชุมตอนนี้จะแจ้งข้อกล่าวหา
ยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์พ่วงรับของโจรงง
หลายคนงงมากว่าเอาแล้วรับของโจรมายังไงนั่นน่ะสิ

คือมีคนถามตำรวจเหมือนกันในงานแถลงข่าวผู้สื่อข่าวก็ถามนะคุณผู้ชมว่าเอ้า
แล้วไปรับของโจรเนี่ยมันพ่วงมาได้ยังไงตำรวจเขาชี้แจงว่าไงรู้ไหมคะ ว่าไง
เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าคนที่เก็บได้เนี่ยเป็นใคร
อาจจะไม่ใช่ร้อยตำรวจโทจรูลก็ได้แต่ร้อยตำรวจโทจรูลไปรับมาอีกทีนึง
ก็เลยต้องพ่วงรับของโจรไปด้วยมันมันทำได้เหรอคะคุณ
แต่พลตำรวจโทกิติพงศ์เขาบอกก้ำกึ่งพรุ่งนี้ต้องรอสรุปอีกที
คดีมีมูลแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าใครผิดใครถูก

ต้องสมควรให้ศาลเป็นผู้พิจารณาก่อน
เอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะต้องเขียนให้ดูนะเขียนให้ดู
เรื่องนี้น่าสนใจมากคดีหวยอลละเวง
มันเป็นเรื่องหวยใช่ไหม หวย อลละเวงนะท่าน ค่ะ

ทุกคนมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นเรื่องนี้
ฝั่งหนึ่งอะเอาใคร
ครู ปรีชา อะนะอันนี้ ปรีชา
หมวด หมวดจรูนเนี่ย หมวดจรูน

ยอกทรัพย์นะโดนข้อหายักยอกทรัพย์แล้วรับของโจร นะรับของโจร
รับของโจรห้าปียักยอกทรัพย์สามปี

ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งเพราะว่าครูปีชาเนี่ยเขามีอะไร
พยานยืน มีพยานนะฮะพยานเป็นใครครับ

ตำรวจก็สืบไปอีกว่าก่อนที่แม่ค้าจะได้รับเนี่ย
ได้รับมาจากใครรับมาจากยี่ปั๊ว
ใช่มาจากที่ตลาดสนามบินน้ำ
มาตั้งแต่ กองสลาก กองสลากก่อนกองสลากกองสลากก็ไป ที่กองสลาก ไปตลาดสนามบินน้ำ
ไปที่ลายลายใหญ่ลายใหญ่ที่ขายลอตเตอรี่นะ
ลายใหญ่มาก็กลายเป็นใครยี่ปั๊ว ยี่ปั๊วยี่ปั๊วมาก็เป็นแม่ค้า
แม่ค้าลายที่๑แม่ค้าลายที่สอง
เนื่องจากครูปีชานี้ฉลาดนะ
เพราะครูปีชาบอกว่ามีพยาน

ไปถามเลยแม่ค้าคนที่หนึ่งคนที่สอง
และแม่ค้ายืนยันว่า ขายให้ครูปรีชา ปรีชา
มีคนยืนยันว่าแม่ค้าคนนี้ขายให้แล้วมีคนยืนยันด้วยบอกว่า
จะไปขอซื้อเลขเดียวกันครูปรีชาบอกไม่ให้
เออ เออนะเพราะว่าครูปรีชามีพยาน เออ
แน่นมาก นอกจากนั้นแล้วครูปีชายังมีอะไรอีก
เมื่อมันเป็นการกล่าวหาหน้าที่ของครูปีชาคือ
จะหาหลักฐานใดมาสนับสนุน ข้อกล่าวหาของตัวเองต่อ

ข้อที่ครูปีชาหามาสนับสนุนก็คือพยาน
มีเนี่ยพยานพยานมีตั้งแต่แม่ค้า
พยานมีตั้งแต่ยี่ปั๊วขายให้แม่ค้าคนนี้จริง
ี่ปั๊วก็ไปรับมาจากลายใหญ่จริง
รายใหญ่ก็ไปรับมาจากกองสลากจริง
นี่ก็มีนอกจากนั้นแล้วครูปีชายังบอกตำรวจ
ให้ตำรวจไปลองสอบสวนที่ตลาดเลสซิตี้ดู
ตลาดเลสซิตี้เนี่ยเขามีคนเก็บ

ลอตเตอรี่ได้มีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
เขามีคนเห็นว่ามีคนก้มเก็บลอตเตอรี่
เออเก็บได้เก็บได้แล้วนะก็ไม่รู้ว่าใครอะ
แต่มีการเก็บได้ เมื่อมีการ เก็บได้ มีการเก็บคือมีคน พูด
ก็แสดงว่าหมวดจรูนไปรับของโจรมา
ส่วนที่ยักยอกทรัพย์นั้นเนี่ย
แหม ฝ่ายนักกฎหมายเขาบอกว่าการยักยอกทรัพย์เนี่ย
คุณมิ้นครับอ่ายักยอกทรัพย์นะ
ผมถามนิดนึงว่ายักยอกทรัพย์เนี่ยพิสูจน์ได้หรือยัง
นะว่าใครเป็นเจ้าของทรัพย์
เออเจ้าของทรัพย์เป็นใครเพราะว่า

ก็นั่นน่ะสิครับถ้าผมจะแจ้งยักยอกใคร

ถ้าเป็นทรัพย์ของผมผมถึงจะไปบอกได้ว่า

ก็เขาสรุปสำนวนออกมาแล้วจากการสืบสวนสอบสวนของเขาว่า
ตเตอรี่เป็นของครูปรีชาไง
อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะสมควรส่งให้สารพิจารณา

หมายบอกว่าก้ำกึ่งยังไม่บอกว่าใครถูกใคร

ก็นั่นน่ะยักยอกทรัพย์ก็ต้องพิสูจน์สิครับ
ว่าใครเป็นเจ้าของทรัพย์ครูปีชาหรือเปล่า
ครูปีชาพิสูจน์ได้ไหมว่าตัวเองเป็นเจ้าของทรัพย
เพื่อจะไปเป็นการ ยักแจ้งว่า
มีคนยักยอกทรัพย์ของผมไปของครูปีชาไป
ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ไม่ใช่เหรอ?
อ้าวถ้าอย่างนั้นสมมุตินะคุณชุวิตถ้าถ้าสมมุติว่า
ผลสำนวนของตำรวจออกมาว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา

ข้อหารักทรัพย์มากกว่าโทษเท่ากันนะครับ

แต่ตำรวจนี่ขยันเป็นพิเศษเพราะ
เพิ่มข้อหารับของโจรไปด้วย

ว่าเอ๊ะมันมายังไงอยู่ก็ พ่วงมา ด้วยคือ คือ

ก็บอกว่าไปเห็นที่ตลาดไปสอบสวนดู
ว่ามีคนให้การว่ามีคนลอตเตอรี่หายจริงไปเก็บ
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเก็บ

หมวดจรูน

ทีนี้เราจะต้องไปคุยกันตอนต่อไปว่า
ระบบกล่าวหา มันเป็นยังไง เออ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณ คุณ ค่ะ

ให้เลือกได้เหรอคุณชุวิตนี่มันออกรายการอยู่

หมวดจรูนนี่เขายังไม่รู้เลยนะว่าเขาซื้อจากใคร
แล้วหมวดจรูนเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าแหม

แต่เขาบอกเขามีหลักฐานเด็ดจะไปใช้ในศาล

ครูปีชาเขาบอกหมดเอาไง
ครูปีชาก็บอกด้วยนะ
เนี่ยโดนยักยอกทรัพย์ตำรวจก็แจ้งแล้ว

ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาให้หมวดจรูน

หมวดจรูนเขาบอกเขาไม่ยอมแพ้หรอก

เขาจริงนะ

หมวดจรูนเขาเลยจะแจ้งความเท็จ

กันแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญา
นี่คือแจ้งความกลับครูปรีชาแจ้งความ
เท็จกับกลั่นแกล้งให้ได้รับโทษ ทางอาญา ก็ต้อง โดนสิ อันเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันเท็จจริงๆมันก็จะคล้ายกับคดีครูจอมทรัพย์เลยใช่ป่ะคะ พยาน โดนไหม พยาน เออของครูปรีชา ใช่ก็ได้กันนะพยานก็โดนสอง ใน สาม เออเป็นพยานเท็จอะใช่ไหม เป็น พยาน เท็จอุ้ย

ผู้ใดแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

ผมก็ต้องพูดต่อไปแล้วครับว่าระบบของไทยเนี่ย

ผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วใครแจ้งความก่อนได้เปรียบ

ผมเคยบอกแล้วเพราะว่าระบบของไทยเนี่ย
มันเป็นระบบที่เรียกว่าระบบกล่าวหา
นี่แหละครับข้อเปรียบเทียบให้ดูอ่า
นะครับระบบกล่าวหา

เนี่ยยักยอกทรัพย์ผมไปลักทรัพย์ผมไป
ไอ้นี่มันทำร้ายผม ไอ้นี่มัน อืม
บอกว่าชูวิทย์เนี่ยพูดไม่จริง

พูดไม่จริงใส่ร้ายอ่า
ไปแจ้งความหมินประมาท

เพราะว่าผมก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะ

ระบบการกล่าวหาของไทยเนี่ย

ทีนี้มันมีระบบการกล่าวหาเนี่ย

กรณีของลอตเตอรี่เนี่ย

แต่ยังไม่รู้หรอกใครผิดใครถูก

อายการดูแล้วอืมแม่
มันมีพยานแวดล้อมนะ

ก็ต้องดูนะแล้วก็ส่งฟ้องไป
สารจึงเป็นคนกลาง
ที่จะรับฟังข้อเท็จจริงจากคู่กรณีแล้วชั่งน้ำหนัก

อะพูดสิไหนมีหลักฐานไหมอ่า อา

พยานเนี่ยที่ยืนยันว่าผมไปซื้อ
อกจากนั้นแล้วพยานผมเนี่ยยังรู้ด้วยว่า

มาตั้งแต่แม่ค้ามาตั้งแต่

โอ้โหลายใหญ่ถึงกองสลากเลย
มีหลักฐานยืนยัน ชัดเจน

หมวดจรูนก็ต้องหาข้อพิสูจน์

อะไรอะ ดี เอ็น เอ อะ ลายนิ้วมือมัน มั่วไปหมด เออลายนิ้ว มือ
มีหน้าที่นำพยานหลักฐานมาแสดงต่อสาร

ดังนั้นศาลท่านจะชั่งน้ำหนัก

สารต้องฟังพิจารณาคดีต่อหน้าจำเลย
เมื่อข้อเท็จจริงไม่เพียงพอก็ต้องยกผลประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
ถูกไหมครับในคดีอาญาจะไปลงโทษจำเลย
โดยที่ไม่มี พยานหลักฐานสนับสนุนคงไม่ได้
ทนายความจึงมีบทบาทมากเพราะว่าทนายความจะต้องเป็นคนซักเป็นคนอะไร
ต่างกับระบบไต่สวน ระบบไต่สวนเนี่ยเป็นระบบของการเมือง ค่ะ
เช่นสารคดีทุจริตนี่ก็ใช้ระบบไต่สวน
สารคดีนักการเมืองนั่นก็ใช้ระบบไต่สวน
ไต่สวนจะเป็นสารมีบทบาทในการแสวงหาข้อเท็จจริง
สารสามารถสงสัยเอ๊ะสงสัยไปเอาเรื่องนี้มาสิ

เท่ากับว่ากล่าวหาเนี่ยสารฟังอย่างเดียวแล้วตัด

แต่ถ้าไต่สวนคือสารมีสิทธิ์ร่วมในการสืบสวนเลย

ใช่คุณพูดถูกเลยคุณพูดได้เก่งด้วย
สองสารสามารถแสวงหาข้อที่จริงจนสิ้นกระแสความ
สามสารพิจารณาคดีรับหลังจำเลยได้จำเลยไม่ต้องมา
อกจากนั้นแล้วสารยังจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยได้
เมื่อทุกฝ่ายพยายามถึงที่สุดแล้ว
ทนายความจึงมีบทบาทน้อย
นี่คือระบบไต่สวนครับท่านผู้ชมครับ
แต่ระบบอาญาของเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหา
ดังนั้นครูปีชาก็สามารถที่จะกล่าวหา
หมวดจรูนได้ว่ายักยอกทรัพย์
เนี่ยอะไรเสร็จตำรวจไปขยายอีกอย่างนี้ต้องโดนรับของโจรด้วย
จะต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้กระทำตามที่พูด

เวลาไปกินข้าวที่อยู่ในคุกเนี่ยที่ผมเจอกิน
ปรากฏว่ามีคนมาตีหัวทะเลาะกันนะฮะ
ก็วิ่งไปแจ้งความก่อน
ไอ้นั่นครับไอ้นั่นมันตีหัวผมไอ้นั่นมันทำร้ายผม

เป็นยังไงมีข้อแก้ตัวยังไง

ที่จะต้องไปต่อสู้กันคือต้องไปที่ศาล

มีพยานหลักฐานเด็ดกว่า

น่าจะต้อง ยาว เพราะว่ามัน สั้นๆไม่ได้นะ

ครับครับ ครับ เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายการกันต่อ ชูวิทย์
นี่คุณมิ้นเมื่อกี้เนี่ยนะเรื่องครูกับตำรวจเรื่องหวย
ค่ะ นี่ก็เรื่องครูเหมือนกันแต่ครูกับเด็กคดีเพศ
มาอีกแล้ว คดีเพศเนี่ยเป็นคดีที่เราจะต้องพูดถึง
เพราะว่าสังคมจับตา ดังนั้นผมก็จะแบ่งไงละ
มีกรณีของอะไรผอ กับเด็ก ผู้หญิง นะ มสอง
ผู้หญิงที่เป็นนักเรียนมสองแล้วก็ยังมีครูผู้หญิง
ครูสาว เออครูผู้หญิงนะกับเด็กมสองเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กชายนะสังคมมันชักจะไปกันใหญ่แต่ก็ต้องพูดครับ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจกรณีนี้พอกับเด็กผู้หญิง
ตามข่าวก็มีมาอาทิตย์หนึ่งแล้วท้ายสุดแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ การรับทราบข้อกล่าวหาในคดีงงๆเหมือนกันนะคดีกระทำชำเราเนี่ย
ไม่โดนกระทำชำเลาไม่โดนเพราะว่าแม่ของเด็กผู้หญิงเนี่ย
เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือ ก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่มี เขาปฏิเสธ
ดีใจตายเลยได้พอจะแต่งงานกับพอก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
จารย์นะฮะพ่วงด้วยคดีหมินหมินอะไรหมินแฟนของเด็กผู้หญิงนะฮะ
ที่บอกว่าไปติดยาพ่อแม่ของเด็กผู้ชาย

แฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่า

นาจารย์อาจจะยินยอมหรือไม่ยินยอม

กฎหมายบอกว่ายินยอมก็โดน

เหมือนกับอนาจารย์กับพรากที่กำหนด สิบห้าถึงสิบแปด
ครูผู้หญิงก็จะจะบอกไว้ไหม

ถ้าสมมุติว่าไอ้เด็กคนนี้มันเกิน๑๕

แต่ไปโดนข้อหาที่
อนาจารย์กับ พราก อนาจารกับพรากผู้

ถ้าไม่ใช่การข่มขืนกฎหมายคุ้มครอง

เด็กมากกว่าสิบห้าปีเนี่ย
ไม่ถือว่าเป็นความผิด

ถ้าเด็กสิบห้าไม่ยินยอมให้กระทำชำลาว

คือสองเจ็ดหกผู้ใดข่มขืนกระทำชำเลา

แต่นะก็จะต้องระวังโทษ สี่ถึงยี่สิบ ปี

อันนี้หญิงกับชาย อ่า
อันนี้ชาย กับ หญิงชายกับ หญิง

ตำรวจเขาบอกยังไม่มีใครมาแจ้งความ

แต่ถ้าผู้ชายไปทำเนี่ยกับเด็กผู้หญิงเนี่ย

ไม่ต้องแจ้งนะถ้าผู้ชายไปข่มขืน
ถ้าผู้ชายเด็กถ้าผู้ชายไปข่มขืน

ต้องรอให้แจ้งความก่อนเออนะ ต้องมีคนแจ้งความก่อน
มันแปลกเหมือนกันทีนี้กลับกัน

เด็กอายุสิบสี่นี่แข็งแรงนะ

แล้วถ้าเกิดเด็กผู้ชายเนี่ยไปข่มขืน

เพราะว่าไอ้ผู้ชายมันต่างกับผู้หญิงตรงที่
มันต้องแข็งมันถึงจะสอดใส่ได้
ก็ผู้ชายมันต้องข่มขืนสิ
ถ้าเกิดเด็กโดนแจ้งข้อข่าวหาเนี่ย

เด็กจะโดนไหมเออนะ
เด็กสิบสี่อะจะโดนไหม เออไม่ แล้วจะโดนไหมคะ
นะเออไม่โดนเพราะอะไรฮะ

แบ่งโทษความผิดของเด็กไว้
เป็นสี่ช่วงด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะ
ช่วงแรกคือต่ำสิบนะต่ำกว่าสิบปีช่วงที่สอง สิบถึงสิบห้าปี
ช่วงที่สาม สิบห้าถึงสิบแปด ปี และช่วงที่สี่ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
ความหมายของอันนี้ก็คือว่าถ้าคุณอายุไม่ถึงสิบเด็กอายุไม่ถึงสิบ
กฎหมายก็ว่ามีความผิดแต่เขาเว้นให้ยังไม่มีความรู้รับผิดชอบชั่วดี
ถึงสิบห้านะอย่างที่บอกแหละคุณไปทำอะไรเนี่ย
สารก็จะใช้วิธีการพิจารณาแบบเด็กนะก็คือเรียกมาตักเตือน
เรียกพ่อแม่มาภาคทันนะครับ แค่ตักเตือนเองเหรอคะ?
เลือกถักเตือนเรียกพ่อแม่มาภาคทันหรืออาจจะส่งไปสถานพินิษฐ
แต่อย่างไรก็ดีจะไม่มีการขังเกินสิบแปดนะฮะ
ส่วนสิบห้าถึงสิบแปดล่ะสิบห้าถึงสิบแปดก็รู้ความแล้วรู้เรื่องแล้วนะ
สารก็อาจจะใช้วิธีการพิจารณาแบบเด็กและลดโทษให้๑ใน๓
หรืออย่างไรก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ข้อที่สี่ สิบแปดถึงยี่สิบ อันนี้ก็รู้มากแล้วนะแต่ก็อย่างไรก็ดี
ยังไม่สามารถ จะใช้กฎหมายแบบผู้ใหญ่ได้ก็อาจจะมีการลดโทษให้ยังเป็น เยาวชน
นี่ก็คือกฎหมายของเด็กและเยาวชนซึ่งท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้
ดังนั้นในกรณีของครูผู้หญิงเนี่ยไปเล่นเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะมีข้อต่อสู้แล้วครับ
ว่าโอ้โห ทนแรงไม่ไหว ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดนะ
นักกฎหมายทั่วไปก็พูดกันฮะเพราะว่าคดีแบบนี้เป็นคดีทางเพศ
ศซึ่ง นักเรียนอายุเกินกว่า
ถ้าครูสาวมีความสัมพันธ์เพศกับทางสิทธิ์
หากเกิดจากความยินยอมพร้อมใจของนักเรียนชายเอง
ไม่มีความผิดในข้อหาข่มขืนกระทำชำเลา
เพราะผู้กระทำอายุเกินสิบห้าปีขึ้นไป
และยินยอมให้ผู้อื่นมีเพศสัมพันธ์ด้วยเห็นไหม

บางคนถ้าเรียนเร็วสิบสี่เรียนปกติช้าสิบห้าก็มี

อีกแล้วนะ ครบรอบปีใช่ไหม เอามาแจกสิคุณ ใช่
สิบ มกราคม เราแจกกันทุกวันกติกาเหมือนเดิมเลยค่ะ
ติดตามกันได้ใหม่นะวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า